ที่แม่ห้องศรตอนนี้เขากำลังติดตามตัว
ขบวนการแม่เล้าชาวไทยที่ไปจัดหาเด็กพม่า
ส่งขายให้กับลูกค้าตอนนี้ตามจับได้แล้ว
ยังมีอีกหนึ่งคนที่เป็นหนึ่งผู้ต้องหายังคงหลบหนีอยู่นะครับ
ทางด้านของพลตำรวจโทจามรุวัฒน์วัยสยะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรี
ครอบครัวและป้องกันและปราบรามการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ลงพื้นที่ไปที่แม่ห้องศรติดตามคดีค้ามนุษย์ในท้องที่สพเมืองแม่ห้องศร
หลังจากที่วันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
มีเด็กหญิงสัญชาติพม่าเชื้อชาติไทยใหญ่อายุสิบสามปี
ถูกแม่เล้าเป็นผู้หญิงไทยสองคน
คือนางสาวพินอายุ๒๒กับนางสาวเออายุ๑๖
ชักชวนไปขายบริการทางเพศให้กับนักธุรกิจในจังหวัดแม่ห้องศรแล้วก็เชียงใหม่
เด็กผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมติดโรคหนองในมา

ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะฮะพลตำรวจโท
หลังจากการประชุมชุดทำงานบอกว่าคดีนี้เป็นเรื่องของการค้ามนุษย์ในกรณีเด็ก
มีวัตถุประสงค์ทางเพศหาเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
แล้วก็มีการออกหมายจับผู้ร่วมกระทำความผิดทั้งหมดหกราย
เป็นผู้ชักจูงซึ่งเป็นหญิงสองราย
ผู้ซื้อบริการทางเพศส่วนใหญ่เป็นผู้ชายและเป็นนักธุรกิจในพื้นที่สี่ราย
สามารถจับกลุ่มได้แล้วห้ายังเหลือหนึ่งก็เป็นนักธุรกิจที่ไปซื้อบริการทางเพศ
หลบหนีอยู่อยู่ระหว่างการติดตามตัว
ส่วนพฤติกรรมในการติดต่อซื้อบริการจะมีการโทรหาแม่เล้าผู้หญิงสองคนนี้
ติดต่อครั้งหนึ่งก็พันห้าบ้างสองพันบ้างต้องการเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าไป
โดยเด็กจะได้ค่าตัวติดตามที่แม่เล้าทั้งสองคนแบ่งให้บางครั้งก็เบี้ยวก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง
สุดท้ายน้องก็ติดโรคกันไปนะครับตอนนี้กำลังติดตามหาตัวคนที่ซื้อบริการอยู่นะครับ